เอามาดูเรื่องของผู้หญิงคนนี้กันบ้างที่ลำพูนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอถูกปลอมเฟซบุ๊ก
มีคนปลอมเฟซบุ๊กเธอเอารูปเธอไปใช้นะคะ
แล้วก็เอาไปแชทคุยในธรรมนองชู้สาวอะค่ะ
กับผู้ชายถึงสองร้อยคนนะคะสามปีเอาไปใช้นะคะ
แล้วยังมีการเอาไปหลอกเด็กมัธยมคนหนึ่งให้โอนเงินด้วย
เธอก็รู้เรื่องราวว่าโดนปลอมเฟซบุ๊กแล้วเอาไปใช้ในธรรมนองนี้ไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจบอกตามไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง

ตามเองจนเจอค่ะว่าคนที่ปลอม เฟซบุ๊ก เธอเนี่ยเป็นใครเจอหน้ากันเลยค่ะ
ปลอมว่าเป็นเปื้อนปีล่าเป็นคนอันนี้หมดเลยเพราะอย่าง ที่สุด
นี่คือช่วงเวลาที่นางสาวฟางนะคะคนลำพูนที่ที่ฉันเล่าให้ฟังเนี่ย
ไปเจอตัวกับคนที่เอารูปภาพของเธอไปแอบอ้างปลอมเฟซบุ๊ก
เอาไปหลอกคุยกับผู้ชายกว่าสองร้อยคน

แล้วอ้างว่าเป็นตัวเธอแล้วก็ไปคุย
ไปคุยในธรรมนองชู้สาวด้วย
หนึ่งในคนที่คุยเนี่ยเป็นเด็กมัธยม

เนี่ยค่ะก็เธอจับได้แล้วเดือดร้อน
จนสุดท้ายเนี่ยต้องไปสืบตามเอง

แล้วก็นำมาสู่ภาพภาพนี้มีการพูดคุยกัน

แล้วแคปหน้าจอมาให้ดูก็ตกใจว่า
ตรวจสอบว่ามีคนแอบอ้างเอารูปเธอ
ไปสร้างโปรไฟล์แล้วไปแชทคุยกับผู้ชายจำนวนมากเลย

นึกถึงตำรวจเป็นอันดับแรกใช่ไหมไปแจ้งความที่
สพเมืองลำพูนสิบสองมีนาคม

ไม่รู้จะตามยังไงก็เลยทำได้เพียงแค่

โอ้โหแต่คนเดือดร้อนเนี่ยความเดือดร้อนมันยังไม่หยุดนะคะ
เธอก็เลยตามสืบหาข้อมูล

ใช้เวลาหนึ่งปีนะ
หาไม่หยุดเลยแล้วสุดท้ายเนี่ย
เจอจริงเจอคนที่ปลอม
เฟซบุ๊คของเธอชื่อว่าเบียร์ค่ะ

เธอก็ตามไปที่บ้านเลยค่ะโอ้โหสืบเก่งจริงอะ
ตามไปที่บ้านเลยจนเจอเนี่ยค่ะเนี่ยนี่คือ

นะคะเธอก็ให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยลบแอคเคาน์ทั้งหมด
ออกจากโซเชียลแล้วก็ซื้อซิมการ์ดโทรศัพท์
ความดำเนินคดีอะไรแค่มาเจอตัวแล้วรู้ว่าอ๋อคนนี้
ปลอมเอาชื่อเธอไปใช้ในเฟซบุ๊ก
ปรากฏพอเอาซิมการ์ดมาเปิดเนี่ย
ก็พบว่ามีการเอารูปเธอไปปลอมเฟซบุ๊กสองแอคเคาน์ค่ะ
แล้วคนตามเยอะด้วยนะคนตามประมาณหกพันคน

นี่จริงมีความสามารถนะถ้าทำของตัวเอง
เออ ทำให้ คนตามได้ขนาด นี้เนี่ยก็ ไม่รู้เขาคิดยังไง คือเขาบอกว่า
ผู้เสียหายเนี่ยคุณฟางเนี่ยสวยเขาชอบ
เนี่ยเขาก็เลยเอาหน้าคุณฟางเนี่ยมาใช้
เนี่ยค่ะคือคนที่ตามเธอแล้วโดนหลอกเนี่ย
เป็นหนึ่งในนั้นเป็นนักเรียนมัธยมชาย
แชทคุยแล้วก็หลอกให้โอนเงินครั้งละเป็นหลักร้อยค่ะ
ส่วนผู้ชายรายอื่นกำลังตรวจสอบอยู่นะคะ
อกจากนี้ก็มีการปลอมชื่อในแอปหาคู่
แล้วก็ใช้ชื่อซื้อสินค้าในแอปออนไลน์

คือก็โดนเอาโดนเอาตัวตนไปทำธุรกรรมต่างหลายอย่างเลยค่ะ

เอาเบอร์โทรล็อกแอคเคาน์ไว้

ที่อยากจะคุยกับคนหลายคน
ทั้งที่เขาอยู่บ้านกับแฟนเขา

ปีเธอต้องไปเป็นวิทยากรสอนตำรวจตามตามหาตัวแล้วค่ะถ้าอย่างนี้นะคะ
ทีมข่าวไปถามคนในคลิปนี้ค่ะชื่อว่านางสาวทิพย์อายุยี่สิบสี่ปีคนก่อเหตุ
เพราะว่าผู้เสียหายเป็นคนสวยแล้วก็แชทกับผู้ชายด้วยแต่ว่าไม่ได้หลอกเอาเงิน
มีเพียงรายเดียวที่ทักไปขอยืมเงินแต่ก็โอนคืนแล้วค่ะ
ไปก็ คือ เชิงหยอกแบบไหนอะครับลองลองยกตัวอย่างให้ เชิง ว่าคุยอย่างเงี้ยจ้ะ ยืมอย่างกับว่าเล่นเกมอย่างเงี้ยจ้ะ อ๋อ เล่นเกมกัน จ้ะ แล้วพออันนี้น้องก็โอนคืนให้เขาไป จ้ะ บ่มีจ้ะถ้าเขาตักมันน้องก็ตอบไปบ่ได้อย่างเงี้ยจ้ะ เชิง ว่าคุยอย่างเงี้ยจ้ะ ก็คือเขาขอยืม แล้วรายอื่นๆนะ ต่อไปก็ คือ เชิงหยอกแบบไหนอะครับลองลองยกตัวอย่างให้ฟังบางที่ที่เราคุยกัน มันถามว่าเหมือนใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยถามว่าเนี่ยอย่างพ่องไปไหนมาพ่อง
เชิงจีบกันอย่างเงี้ยเหรอ ประมาณนั้นนะจ๊ะก็อยากขอโทษนะจ๊ะ
อยากขอโทษ ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว สำนึกผิดจ้ะ อืมค่ะ